ไทยรัฐกันแบบเข้มข้นนะครับซึ่งแน่นอนนอกจากมีเราสองคน
คุณอริยาและผมสืบสกุลแล้วนะครับวันนี้มีท่านผู้การแต้มนะครับ
ก็คือพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยเป็นนักวิเคราะห์
คดีจะมาอยู่ในรายการนี้ด้วยสวัสดีท่านผู้การนะครับ

กลายเป็นข่าวใหญ่ต้องรบกวนท่านผู้การเลยนะฮะ
ท่านผู้การนี้ก็อยู่กับเราตลอดเวลาที่เราพูดถึงคดีใหญ่
โดยเฉพาะคดีน้องชมพู่

เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมตลอดทั้งรายการจนถึงบ่ายโมงครึ่ง

ณตอนนี้เราก็ยังจับตารอเวลานะคะ
ที่ทางทนายเนี่ยจะมีการนำตัวลุงพลมามอบตัวที่สำนักการตำรวจแห่งชาติ
นะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้การเห็นแล้วนะฮะว่า
บรรยากาศที่ทนายตั้ม ได้เดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

แต่ทีนี้เราก็รอดูว่าลุงพลหายไปไหน
กรณีที่ทนายตั้มเข้าไปที่สตชก่อน

ลุงพลจะต้องมาที่สตชหรือไม่อย่างไรฮะ
คือ ผมคิดว่าทนายตั้มเนี่ยอาจจะต้องมีการ นัดแนะนะครับกับ ลุงพลไว้แล้ว

เพราะว่าการมอบตัวเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นว่าผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้หลบหนี ครับ
ใช่ไหมครับ มามอบตัวเอง
แล้วก็มันก็จะมีประโยชน์ในการที่จะขอประกันตัวได้ด้วย ครับ
เพราะว่าหนึ่งการจะให้ศาลให้ประกันตัวเนี่ยเขาจะวิเคราะห์อยู่สองสามเรื่อง ครับ
เรื่องแรกก็ต้องไม่ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ค่ะ
สองจะต้องไม่ ไม่หลบหนีมีที่อยู่แน่นอนครับ

ดังนั้นการที่เขามาพบเขาแสดงตัวไม่หลบหนี
มันจะเป็นประโยชน์ในการ ประกันตัวเขาด้วย

มันจะมีผลต่อเนื่องแน่นอนวันนี้นะฮะ
แต่ว่าท่านผู้การมองว่าลุงพลจะมาเองด้วยหรือเปล่า
ผมก็คิดว่ามาต้องมาเพราะผมคิดว่าเขานัดแนะไว้แล้ว
ตัวนี้ ครับท่านผู้การฮะสำหรับคดีน้องชมพู่
เป็นคดีที่เราติดตามกันมาอย่างยาวนาน
เวลาเราพูดถึงเรื่องของคดี
เราก็ต้องถามถึงโอ้ใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่
มาถึงวันนี้ให้ท่านผู้การพูดถึงวันนี้ก่อนนะฮะ
หลังจากที่สารอนุมัติออกหมายจับ แล้วหวยไปออกที่ลุงพล

คืออย่างนี้ฮะตอนที่ผมเคยมาออกรายการนี้หลายครั้งเรื่องน้องชมพู่ ครับ
มีคนวิเคราะห์บอกว่าน้องชมพู่เนี่ย เดินขึ้นไปได้ไหมและไปเสียชีวิต
ผมก็คัดค้านตลอดว่าผมไม่เชื่อว่าน้องชมพู่เนี่ย
จะเดินขึ้นไปแล้วไปเสียชีวิต
ผมคิดว่าจะต้องมีคนเนี่ยพาขึ้นไป
แล้วต้องมีคนทำให้เกิดเสียชีวิต
เพราะน้องชมพู่เนี่ยอายุสามขวบความสูงก็ประมาณสักเก้าสิบเซน
ถ้าแบ่งครึ่งนึงเนี่ยก็จากสะดือก็สี่สิบห้าเซน ครับ
จากสดือไปทางหัวเหน่าแล้วจะเป็นขาจริงก็ประมาณสามสิบเซน

เซนเนี่ยจะเดินขึ้นภูเขาจังหลายกิโลเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ครับ
ปีนก้อนหินที่ไปพบศพเนี่ยมันก็คงไม่ได้
และตามธรรมชาติถ้าเด็ก หลงเนี่ยถามว่าจะเดินขึ้นหรือจะเดินลงเขา
ใช่ไหมดังนั้นผมคิดว่า น้องชมพู่เนี่ยจะต้อง ไม่ได้เดินขึ้นไปต้องมีคนนำขึ้นไป
แต่จะนำไปตอนยังมีชีวิตอยู่หรือ จะทำให้ตายก่อน

อีกอันหนึ่งก็ต้องมาดูว่าน้องชมพู่เนี่ยถามว่า คนที่จะทำน้องชมพู่ได้เป็นใคร
ผมคิดว่าที่เกี่ยวข้องต้องเป็นคนที่ใกล้ชิด
เพราะน้องชมพู่เนี่ยไม่อยากไปไหนกับใครใครมาเจอก็ร้องไม่ไม่เชื่อใจคนอื่น
ก็ต้องเชื่อคนใกล้ชิดทุกคนที่เขาไว้ใจ
ดังนั้นมีใครบ้างล่ะก็ต้องมีญาติพี่น้องพ่อแม่
ดังนั้นก็เชื่อได้ว่าผมก็ตีสโขปตั้งแต่แรกแล้วว่า
คนที่จะเกี่ยวข้องเนี่ยต้องเป็นคนใกล้ชิด กับน้องชมพู่ ครับอ่าฮะ
ตอนนี้เราก็จากนั้นเราก็ต้องมาดูว่า คดีเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่จะบ่งชี้
หนึ่งก็ต้องอันแรกก็เป็นพยานบุคคล

พยานบุคคลก็เป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์ ครับ

สองพยานวัตถุ
อย่างเช่นพบรองเท้า พบกางเกง พบศพหรืออะไรที่อยู่ ที่บนตัวศพ

วิทยาศาสตร์ก็จะมาได้จากตัวศพน้องเอง ค่ะ
ตัวในที่เกิดเหตุ หรือในตัวที่พยานวัตถุ

ตัวนี้มันเป็นตัวบ่งชี้หรือเป็นจิ๊กซอ
ที่จะตามหาตัวผู้กระทำความผิดได้
สามสิ่งสำคัญ พยานบุคคลพยานวัตถุพยานนิติวิทยาศาสตร์ย้อนไปที่เรื่องของพยานบุคคลกันหน่อย
พยานบุคคลที่สำคัญในแต่ละคดีเนี่ยนะฮะถ้าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้อย่างทันควันด้วย
แล้วก็แม่นยำชัดเจนด้วยคือผู้เห็นเหตุการณ์
ผู้เห็นเหตุการณ์ หรืออยู่ที่เหตุการณ์หรือผู้ร่วมการกระทำความผิดด้วยครับครับ

ก็เหมือนกันถ้าถ้ามีใครเห็น
ตอนนี้ตอนที่ตำรวจสืบเนี่ยก็ไม่มีใครเห็น ว่ากระทำ
ก็ต้องมาเอาพยานบุคคลที่เป็นพยานแวดล้อม
ว่าเอ๊ะวันเวลาที่ผู้ต้องสงสัยอยู่ที่ไหน
เกิดเหตุตอนนั้นอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรไทม์ไลน์มา
แล้วไทม์ไลน์มามาดู ว่าคุณโกหกหรือเปล่า
ถ้าคุณโกหก ใช่ไหม พยานแวดล้อมบอกเนี่ยเอ๊ะอย่างนี้

เขาก็เอาเอาพยานแวดล้อมตัวนี้มาจิ๊กซอกับ พยานที่เจอในที่เกิดเหตุ

ผู้ต้องสงสัยเขาบอกในเวลานั้นเนี่ย

แต่มีพยานเห็นว่าเดินลงมาจากภูเขา

พยานแวดล้อมตัวนี้ก็จะเป็นพยานที่บ่งชี้สำคัญ
นิติวิทยาศาสตร์หรือพยานวัตถุที่พบเนี่ย
มันก็จะทำให้เชื่อได้ว่าคุณโกหกและคุณเป็นคนกระทำ ผู้การ
แล้วก็เจาะลึกไปถึงพยานนิติวิทยาศาสตร์
ในคดีนี้เรื่องของนิติวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ
ที่ผ่านมาไม่ว่าจากการแถลงใหญ่ของพบตรเมื่อปลายปีที่แล้ว
ก็พูดถึงเรื่องของการตรวจสอบเส้นผมเส้นขนอะไรต่าง
แต่ก็ต้องใช้วิธีการที่มันโอ้โหยากเหลือเกินต่อเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์
คืออย่างนี้ครับ ผมตอนนั้นที่ผมก็ฟังท่านผบ แถลงข่าวก็ตรงกับที่ที่ผมได้วิเคราะห์ไปแล้วว่า ครับ ครับ
จริงนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญที่จะบ่งชี้ว่า
เพราะว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์และเป็นที่แม่นยำที่สุด
ไอ้พยานอื่นนี่ยังบิดเบี้ยวได้โกหกได้หรือคาดเคลื่อนได้
แต่นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันคาดเคลื่อนไม่ได้
ดังนั้น หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยจะบ่งชี้เลย
เมื่อไปต่อจิ๊กซอกับพยานแวดล้อมกับพยานวัตถุ
ดังนั้น พยานนิติวิทยาศาสตร์นี้จะเป็นสำคัญ
อย่างเช่นเขาพบเส้นขนอย่างนี้
และเขาสามารถจะตรวจได้เลยเส้นขนเนี่ยเป็นของใคร ครับ
อย่างแถลงท่านพบแถลงตั้งแต่คราวแรกบอกเป็นเส้นผมสามเส้น

ทางแม่อย่างนี้คุณก็ไปดูว่าสายทางแม่มีใครบ้างใช่ไหม
มีพี่ป้าน้าอา ตายายพ่อก็ไม่ใช่
แล้วก็ทางอะไรทางปู่ย่าก็ไม่ใช่ ก็ต้องมาดูตัวนี้ อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้ขนหรือเส้นผมเนี่ยมันไปติดกับ
คนอื่นพาไปได้ไหมที่ใกล้ชิดญาติอีกที ตัวนี้ มัน อ่า น่าคิด
ก็เป็นประเด็นที่จะต้องคนที่ใกล้ชิดกับผู้ต้องสงสัย
ใช่แต่นี่มันก็เลยทำให้
คดีในการวิเคราะห์สืบสวนอะไรต่างมันก็ช้าอาจจะดูช้า
แต่ถามว่าคดีนี้ปีหนึ่งช้าไหมไม่ได้ช้านะ
คดีอื่นเจ็ดปีก็มีห้าปีก็มีแต่คดีนี้
มันเป็นคดีที่ประชาชนสนใจสื่อสนใจสื่อทำข่าว
ประชาชนก็เลยติดตาม

ทำให้คนดังขึ้นมาทำอะไรต่างขึ้นมา

ก็กลายเป็นเหมือนตำรวจทำช้าไม่ช้าหรอก

ตำรวจก็ต้องทำให้รัดกลุ่มให้ชัวร์
และสามารถสารรับฟ้องลงโทษได้
ทีนี้ผู้การแต้มคะทีนี้อย่างหนึ่งเนี่ยที่เราตามข่าวมา
การที่ตัวผู้ต้องสงสัยจะอ้างได้ไหมคะ
ว่าไอ้พวกพยานที่เป็นพวกเส้นขนต่างเนี่ย
มันเกิดจากการที่ณตอนแรก
เราไม่ได้กันพื้นที่ไม่ให้คนอื่นเข้า
แล้วตอนที่เราไปในพื้นที่ตรงนั้น

คือถามว่า ต่อสู้ได้ไหม ก็เป็นส่วนหนึ่งในการต่อสู้
แต่หลักฐานทุกอย่างเนี่ยให้คุณจะต่อสู้ยังไงเนี่ย
มันจะบ่งชี้ลักษณะได้อย่างเช่นเราพบเส้นผม
น้องชมพู่ ถูกตัดสามสิบเส้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่า ครับ
เส้นผมนี่เนี่ยตัดโดยอะไร ทุกถ้าตัดด้วยกรรไกร
ใช่ไหมพยานหลักฐานเส้นผมก็อาจจะเป็นรอยตรง
ถ้าหั่น เส้นผมก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ครับ
ถ้าฟัน เส้นผมก็ต้องเป็นอีก อย่างหนึ่ง ใช่ไหม อะ และอีกอีกลักษณะหนึ่งอ่า
ดังนั้นไอ้ตรงนี้ มันจะบ่งชี้ได้

สมมุติคุณไปเดินหาเส้นขนอาจจะไปตกอยู่ตรงนู้นตรงนี้ได้
ครับ แต่ถ้า เส้นขนตัวนี้มันไปติดอยู่กับ กับไอ้ตัวน้องหรือหลักฐานตรงเนี้ยไอ้อย่างเงี้ยมันจะไป ไป
คุณจะมาบอกว่าคุณไปเดินหาแล้วไปตกอยู่ได้ไงมันก็ไม่ได้
นั้นตำรวจเขาก็จะมีวิธีการ
สืบสวน ได้ที่มาของพยานหลักฐาน

โดยเฉพาะเรื่องของเส้นขนเส้นผมอะไรต่างเนี่ยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปดูที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่อยนะครับ

ก็เดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวนของคดีนี้นะฮะ
ไปดูบรรยากาศจากคุณระวีการแก้ววิจิตร
รายงานสดมาจากที่นั่นเชิญครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้มาเกาะติด
ความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่

บรรยากาศที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีความกลหนวุ่นวายพอสมควร
แต่ให้ไปดูภาพบรรยากาศสดกันก่อนนะคะ
คือบริเวณด้านหลังณขณะนี้นะคะของดิฉันนะคะ
เป็นประตูด้านในนะคะของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ซึ่งอยู่ใกล้กับพื้นที่ของ ห้องสื่อมวลชนนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะจากรายงานเนี่ยเอ่อ
มีรายงานออกมาว่าทางลุงพลเนี่ยนะคะได้เดินทางเข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ทางทนายตั้มเนี่ยได้มีการเดินทางมาถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่บริเวณหน้าประตูหนึ่งนะคะเมื่อประมาณสิบนาทีที่ผ่านมาได้นะคะ
ซึ่งตอนนั้นย้อนกลับไปค่ะคุณผู้ชมได้ดูภาพนะคะ
ก็จะมีความวุ่นวายแล้วก็โกลหนมากพอสมควร
เนื่องจากว่าทันทีที่ทนายตั้มนะคะเดินทางมาถึงนั้น
กองทัพสื่อมวลชนนะคะหลายสำนักเนี่ยได้เดินทางกันกรูเข้าไปสอบถามทนายตั้ม
แล้วก็ทนายตั้มเนี่ยนะคะก็พยายามถามหาลุงพลนะคะแล้วก็ตามหาลุงพลว่าลุงพลอยู่ที่ไหน
ซึ่งตอนแรกนะคะนักข่าวก็มีความมั่นใจนะคะว่าทางลุงพลจะเดินทางมากับทนายตั้ม
แต่ปรากฏว่าทนายตั้มนะคะได้เดินทางมาถึงบริเวณประตูหนึ่งก่อน
แต่ไม่มีลุงพลมาด้วยนะคะ
ในขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าลุงพลเนี่ยได้เข้ามาอีกประตูทางหนึ่ง
กับป้าแตนนั่นเองนะคะแต่ว่าตอนนี้ทีมข่าวยังไม่เห็นตัว
แต่ก็มีรายงานว่ามาแล้วจริงนะคะ
ซึ่งขณะนี้นะคะทางทนายตั้มเนี่ยนะคะก็ได้เดินทางเข้าไปด้านในแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยทนายตั้มนะคะก็บอกกับสื่อมวลชนนะคะว่า
รอดูว่าลุงพลอยู่ที่ไหนมาหรือยัง

ทำไมทนายตั้มไม่มาพร้อมกับลุงพลนะคะ
ก็ทนายตั้มบอกว่าติดธุระอยู่นะคะไม่ได้มาด้วยกันอะไรประมาณนี้
ซึ่งก็ยังเป็น ข้อจุดที่ทางสื่อมวลชนนะคะจับข้อสังเกต
อยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มาด้วยกันนะคะ
ที่ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเช้าเนี่ยมีรายงานว่าทางทนายตั้ม
จะเป็นคนพาลุงพลนะคะเดินทางมามอบตัวที่นี่เองนะคะ
ย้อนกลับไปนิดนึงค่ะคดีของน้องชมพู่
หลังเมื่อวานนี้วันที่หนึ่งมิถุนายน
ทางตำรวจได้ขอสารจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ออกหมายจับนายชัยพลวิพาหรือลุงพลสามข้อหานะคะ
มีข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดา
ข้อหาทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน
โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุ
ให้เด็กนั้นถึงแก่ การกระทำการใด
หรือแวดล้อมนะคะในบริเวณที่พบศพก่อนชนะสูตรเสร็จ
ในประการที่น่าจะทำให้การชนะสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีนั้นเปลี่ยนแปลงไป

หน้าบ้านลุงพลแต่ปรากฏว่าไม่มีคนอยู่นะคะแล้วก็ ทำให้นะคะ
ทางสังคมเนี่ย ตั้งตารอว่าเอ๊ะลุงไปไหนนะคะ
หลบหนีหมายจับหรือเปล่าซึ่งณขณะนี้นะคะ
ล่าสุดมีรายงานว่าลุงพลนะคะได้เดินทางมาถึงที่นี่แล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ห้องแถลงข่าวนะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่นะคะ
ได้ แจ้งนะคะว่า จะมีการ แถลงข่าวสดๆพร้อมกันนะคะ
ฝากไปถึงทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ

แล้วก็ แฟนข่าวเพจไทยรัฐนิวส์นะคะสามารถติดตามบรรยากาศสดๆได้นี่คือบรรยากาศด้านหน้านะคะ ตอนนี้จะเห็นว่า กองทัพ รอ ที่จะ ตามการ อ่า